คุณผู้ชมคะใครยิ้มออกกันบ้าง
เมื่อวานออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเป็นยังไงกันบ้างคะ
แหมคุณสืบสกุลน่าจะหุบยิ้มกันหลายคนเลยเหมือนกันนะ
แต่ว่าไม่เป็นไรใครที่แบบถูกหรือใครที่เฉียดเกือบถูก
ส่งมาบอกกันได้นะคะผ่านทางไลน์หน้าจอ

สักวันเราจะดวงดีเราจะรวยเหมือนกับเขาบ้าง

นี่พาไปดูเจ้าของแผงลอตเตอรี่
เขาขายไม่หมดที่แรกก็น่าเหี่ยวน่าเศร้าแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่มันขายไม่หมด
มันอยู่บนแผงนั่นน่ะถูกรางวัล
โชคเป็นของพี่ สามใบอะคุณคูณสี่หก

นี่สุดยอดมากเลยนะคะ

ก็คือคุณพงวิทย์นันทวีรวัตรอายุ ห้าสิบสาม ปี
เขาก็เป็นเจ้าของร้านรับซื้อของเก่านะคะ
แล้วทีนี้ก็ตั้งแผงขายสลากินแบ่งรัฐบาล

ที่ถนนเพลินจิตอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นด้วย
ทีนี้พอทีมข่าวรู้
ว่าแบบโอ้โหเศรษฐีใหม่ไปหา ถึงบ้านเลยค่ะครับ

ตะโกนเรียกทั้งกดออดเรียก
อ้าวพี่พงวิทย์พี่พงวิทย์อยู่ไหม

ก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ข้าง

พอรู้ประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะ
พอประกาศออกมาว่ารางวัลที่หนึ่ง
แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เนี่ยแค่นี้เท่านั้นแหละเขาเฮกันหมดเลย

ถูกรางวัลที่หนึ่งสามใบ

พาไปต่อกันที่กาญจนบุรีกันบ้าง
เศรษฐีใหม่หนุ่มคนนี้
คือคุณนัทธวุฒิพ่วงลาอายุ สามสิบ ปี

ที่อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ

อันนี้ถูกสองใบสิบสองล้าน
แล้วก็คุณนัทธวุฒิก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อคืนวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาผมฝัน
ผมฝันว่าผมเนี่ยขับรถคันเก่าของพี่ชาย

แต่ว่าตื่นเช้ามาโทรศัพท์ไปหาแม่เลย

ทะเบียนรถคันเก่าของพี่ทะเบียนอะไร
แม่ก็บอกว่า เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ลูก

คุณนัทธวุฒิก็เลยแวะซื้อลอตเตอรี่ตามที่ตั้งใจไว้เลยนะคะ
แล้วก็เงินรางวัลที่ได้บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปใช้หนี้
แล้วก็จะไปให้พ่อแม่เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณด้วย
ส่วนเหลือเงินเหลือเงินเท่าไหร่เนี่ย
จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสาววัยสามขวบนะคะ
ต่อกันดีกว่าค่ะจากกาญจนบุรียังมีอีกนะ
ผู้โชคดีอยู่ที่สุโขทัยที่อำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ

นั่นก็คือคุณสุธินันฉนัยหนออายุสามสิบสี่ปี
เป็นแม่ค้าในตลาดสี่แยกสารจิตนะคะ
ก็เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ไปให้คุณตำรวจลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยลอตเตอรี่ใบนี้
ซื้อมาจากร้านเจ้าประจำเลย
ร้านเจ้าประจำเนี่ยเขาอยู่แถวตลาดสี่แยกนี่แหละค่ะ
ตอนที่เลือกซื้ออยู่เนี่ยนะเห็นเลขท้าย๑๑
ก็เลยเออเอาเลขนี้ละกัน
แล้วตอนเที่ยงตอนที่ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมาเปิดร้านขายของก็จุดทูปค่ะ
บอกดวงวิญญาณของคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
บอกว่าแม่ขอให้ลูกถูกหวยบ้าง
เท่านั้นแหละพอประกาศผลรางวัล

แล้วก็จะเอามาส่อมแซมบ้านมาลงทุนค้าขาย
เดี๋ยวฟังเสียงเศรษฐีนีคนใหม่กันหน่อยนะคะ
แล้วก็จะทำบ้านใหม่ซื้อรถให้ลูกหนึ่งชั้น
สุโขทัยไปอุบลกันบ้างค่ะ
ก็มีคนถูกอันนี้เขาถูกเป็นคู่นะคุณ
ก็คือคนแรกเนี่ยอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ
ก็คือคุณภูลประพรมอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ส่วนอีกคนนึงด้านอีกคนนึงเนี่ย
คือคุณรจนาวงพิมพ์อายุสี่สิบแปดปีคนนี้ค่ะ

แล้วทั้งคู่ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
โดยคุณรจนาก็เปิดเผยนะคะว่างวดนี้
เลขที่มันแบบโอ้ยถูกตาต้องใจเนี่ย

ทีนี้พอตรวจผลรางวัลก็อู้
ที่ฉันซื้อไว้เนี่ยหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย

อีกใบหนึ่งก็เป็นรางวัลข้างเคียงได้อีกแสนนึง

ไปใช้หนี้เอาไปทำบุญด้วยนะคะ

ก็มีความสุขไปด้วยนะครับ

เจ้าของร้านที่เขาขายของเบตเตอร์เล็ตนะคะ
อย่างคุณวนิดาศรีภูงา

ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยเลย

เขาก็บอกว่าที่พี่ไปซื้อเลขนี้มา

ที่เสียชีวิตไปนานแล้วเขาฟื้นกลับขึ้นมา

ไปดูบ้านเลขที่ปรากฏว่าบ้านเลขที่
คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็คนที่เสียชีวิตไปแล้ว
ในฝันอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีด้วย
ก็เลยเอาแหละต้องซื้อเลขนี้

ไม่ใช่แค่พี่ที่มาถูกบอกถูก

ก่อนหน้านี้ปีห้าเจ็ดพี่สาวพี่
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเหมือนกัน
ถูกรางวัลที่หนึ่งยินดีกับทุกคนเลยนะคะ
โอ้โหโชคดีกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ